เขาบอกว่าเป็นเพลงยอดฮิตในติ๊กต๊อกใช่ไหม
ก็เป็นเพลงไหนไม่ได้นอกจากเพลง

ซึ่งเมื่อเด็กเขาได้ยินเพลงนี้
โอ้โห ลุกเต้นเลยครับ
เสียงนอกกรงหัวจุกมันริก
จอกควิกควิกควิกควิกควิกควิกควิกควิกควิกควิกจ

เวอร์ชันตะมุตะมิเลยอะ

ได้ยินทรงอย่างแบดปุ๊บลุกขึ้นมาวากเลย
แต่เนี่ยเดือนนี้ล่าสุดเลย

เลย เออ
น่ารักจริงกับเพลงนี้ที่ชื่อว่าเพลงนกกรงหัวจุกมันริกนะครับ

แล้วร้องโดยคุณควันภูควา

ขออภัยผมอาจจะมีผิดนิดหน่อยปากวันนี้ผมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่

แกเนี่ยเป็นคนร้องเพลงนี้เอาไว้ตั้งนานแล้ว
มันกลับมาฮิตใหม่

เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องรอช้าค่ะ
ทีมงานของเราติดต่อไปหาอาควันเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเราไปคุยกับผู้ร้องเพลงนี้แบบออริจินัล
ถึงที่มาที่ไปของเพลงนี้กันหน่อยสวัสดี

ครับ โอ้ยคุณอาคุณอา เสียงนกกรงหัวจุก

มันริก จอกวิกวิกวิกวิก
ควิกควิกควิกควิกควิกจอกจอกควิกกุลี

ในแคว้นภูคาครับ ขออนุญาตถามคุณอา

โอ้คนบ้านเดียวกันนั้น
สัญญาณเสียง เพลงเนี้ย ร้องแต่งไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ เพลงนี้บันทึกเสียงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เลยครับผม ห้าสี่ สี่สิบปี ย้อนไปสิบ
ครับเพียงแต่ว่า ดัดแปลงให้เป็นทำนองของของเพลงนะครับเป็นการริกเป็นการริกก็คือร้องริก ในขณะที่เขาพีคที่สุดใน
เวลาแข่งขันนะครับ อ๋อเวลาแข่งขันน่ะคุณลุงเขาจะต้องร้องยาวแค่ไหนคะ
ร้องแบบร้องแข่งกันหรือยังไงคุณอา เวลาเวลานก แข่ง ค่ะ เขา จัดแข่งขันนกกรง หัวจุกใช่ครับ

จะคลิกคุลิติกรอประมาณนี้ครับ

ก็ดังธรรมดาดังธรรมดา ก็ขายได้อยู่แต่ว่า คือ ดีวันนี้จะดังขึ้นมา

ตรงเนี้ย แต่แผ่นซีดีก็ขายดี อยู่อ๋อ
แต่ผ่านมาสิบสองปี ดังกว่าเดิมเยอะเลย ใช่ ใช่ครับใช่ พี่ควันแล้วทำไมต้องเป็นนกกรงหัวจุกอะ
เป็นนกเอี่ยงนกเขานกขุนทองไม่ได้เหรอ?

เสียงร้องเขาเขาไม่เหมือน นกอื่น อ๋อมี เสน่ห์

มด้วยเป็นเป็นพื้นบ้านที่นิยมแข่งขันแล้วก็เลี้ยงกันมานานเลยครับ
ในพื้นที่แล้วไง แล้วนี่เป็นแรงบันดาลใจไหมในการมาแต่งเพลงนี้อะค่ะ
แต่งเพลงนี้ก็เดิมอาจารย์นิติภูมินักรองลำนะครับแกแต่งเป็นเพลงนกมาผมบอก
อาจารย์ครับขอเป็นนกกรงหัวจุกเลยอาจารย์ก็เขียนมาให้นะครับก็แต่งทำทำนองและร้องพร้อมกัน

ควันผมถามนิดนิดนึงในตอนที่ร้องเนี่ยมันมีกิ๊กกิ๊กกิ๊กแกรกนี่ไหม ครับ
แต่มันมีอยู่ท่อนหนึ่งที่มันร้องว่ากุลิกติแกวก

ถิ่นอีสานถิ่น อิสลามถิ่นมาพม่าก็มีนะครับอ๋อ

ตอนแต่งเนี่ยคุณอาแต่งเนื้อก่อน

หรือมันมาพร้อมกันหรือยังไงคะคุณอา อาจารย์เสกมาเนื้อ
อุ้ยคุณอาค่ะขออนุญาตนะตอนนี้สัญญาณมันขัดข้องนิดนึง

กำลังคลายแม็กซ์เลยกำลังรู้เลยว่าคุณอาจจะแต่ง
นึงเดี๋ยวดิฉันฝึกร้องต่อก่อนแล้วเดี๋ยวติดต่อคุณอาใหม่
จะบอกว่าคือมันเป็นเหมือนวิถีชาวบ้านเนอะ

ภาคใต้ที่เขาเลี้ยงนกกรงหัวจุกเพื่อแข่งประกวดเสียงกัน
กำลังถามไปเลยว่าคุณอาเขียนเนื้อก่อนหรือว่าแต่งทำนองก่อน

พร้อมกันเลยนะครับ
ก็เป็นนักแต่งเพลงอาจารย์ก็เป็นนักแต่งเพลงอาจารย์นี่แต่งเพลงให้ผมอยู่หลายหลายเพลงมากเลย

อืมก็ถือไปว่าเป็นเพลงหนึ่งที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์
แล้วก็วิถีชีวิตของชาวใต้ด้วย

ไหนก็เพลงนี้มันดังแล้วนะอาควันนะ

เอาเพลงใหม่มาแต่งให้มันมีนกกรงหัว

งั้นเราขอเป็นรายการแรกที่แบบว่า

นกเอ้ยนกกรุงจากป่าดงมาอยู่กรุง
อยู่กรงสวยจะรวยจะรุ่ง
ค่าเช่าสูงเป็นหมื่นเป็นแสน
มีเจ้าของประคับประคองรักห่วงแหน
เอาไปแข่งขันประชันคะแนน
ดีกว่าอยู่แดนป่าไพร

ตัวใหม่
ติดตามเลยเพลงใหม่ ค่ะคุณอาฝากผลงานได้เลยนะ
ติดตามได้ทางไหนบ้างคะ

ฝากผลงานหน่อยค่ะคุณอาสามารถ

ติดตามเพลงของผมก็ดูที่ YouTube นะครับ
นอกจากเพลงนกกรงหัวจุกแล้วก็ยังมีเพลงอื่นๆอีกหลาย

ค้นหาชื่อช่องค่อนภูคาได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณอานะคะวันนี้
ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณนะคุณอานะ ครับครับ
ยินดีที่ได้เจอหน้าเจอตาจริงๆนะต้นฉบับผู้ร้องเพลงดัง แล้วก็เข้าใจแล้วว่านกมันร้องแบบนี้คุณลิติแกวกเนี่ยคือเสียงจริง ค่ะนะก็ถือว่าเป็นเรื่องของการนำ
ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะว่าเจ้าของเพลงตัวจริงเป็นใคร